ช่วงนี้นะครับประชาชนจำนวนมากมีการชะลอตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับ
แต่ว่าหน่วยงานทางเศรษฐกิจก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยปีนี้
เพราะว่าการส่งออกนั้นเริ่มฟื้นตัวครับ
ว่าปีนี้เศรษฐกิจนั้นสามารถเติบโตได้ร้อยละสามตามเป้าหมายครับติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ หยุดไปค่ะ เพราะว่าอย่างการเที่ยวในประเทศอย่างเงี้ยก็จะก็จะ cancel ไปเลย
ด้วยด้วยภาวะทางจิตใจอะค่ะก็ก็ยังยังไม่ยังไม่รู้สึกว่าอยากจะอยากจะไปอะค่ะ เหมือนคือไปกับ
เพื่อนนะคะแล้วก็ทีนี้คือทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันก็คือแบบเหมือนทุกคน เหมือนจิตใจทุกคนยังไม่ได้พร้อมที่จะรู้สึกว่าแบบจะไปเที่ยวคือแบบทุกคนก็จะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันทั้งหมดว่าแบบเหมือนรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคน
แม้การเดินทางท่องเที่ยวจะถูกชะลอออกไป
แต่ประชาชนส่วนใหญ่หันมาใช้จ่ายซื้อสินค้า

เพื่อทำบุญทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล
พร้อมซื้อเสื้อผ้าสีขาวดำจำนวนมาก

แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดทั้งปี
ทำให้ยังคงมีเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
ก็มีแบบช่วยเหลือร่วมทำบุญด้วยคือ
ที่ทำงานอย่างนี้ก็มีแบบน้องเขาก็มาร่วมรับบริจาค
จะไปได้ไปแจกแถวสนามหลวงอะไร
ก็มีก็ช่วยบริจาคเขาไปเหมือนกัน

คือจริงตัวเองก็เป็นคนที่มีเสื้อผ้าดำเยอะอยู่แล้ว

อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าก็อยากที่พยายามจะใส่ชุดดำให้ได้ทุกวัน
แม้บรรยากาศเศรษฐกิจในประเทศจะดูซบเซาบ้าง
แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะกระทบภาพรวมเศรษฐกิจในระยะยาว
เพราะเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีขึ้น
โดยมีการลงทุนภาครัฐเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลัก
ซึ่งจะส่งผลให้ภาคเอกชนเชื่อมั่นและลงทุนตาม
ขณะเดียวกันการส่งออกมีโอกาสติดลบน้อยลง
เหลือร้อยละหนึ่งจากเดิมร้อยละสอง
หลังเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว โดยเฉพาะคู่ค้าสำคัญอย่าง
สหรัฐ จีน และยุโรป
ปัจจัยทั้งหมดนี้จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยในปีนี้
เติบโตได้เกินร้อยละสามและขยายตัวได้ต่อเนื่องในปีหน้า
เศรษฐกิจซบเซาไปได้บ้างนะแต่วันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะ
เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็เต็มใจที่จะ ละเว้นกิจกรรมเหล่านั้นอยู่แล้วนะฮะ
เพียงแต่ว่าก็คงจะต้องยอมรับว่าอาจจะทำให้ซบเซาไปได้บ้างนะฮะ
แต่ว่าในส่วนอื่นในเรื่องของการลงทุนอะไรต่าง

รัฐบาลก็มีความชัดเจนมากขึ้นระดับหนึ่ง
ในเรื่องของแนวทางที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมต่อไป
ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารโลกเห็นตรงกันว่า
เศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป

รองรับความผันผวนทั้งปัจจัยในประเทศและต่างประเทศ

สนใจที่จะเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง สภาวะต่างๆที่เราเห็นก็จะพบว่า ตลาดเงินตลาดทุนตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยกลับมามีเสถียรภาพได้ได้เร็วมากนะครับ
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงพื้นฐานที่เข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจไทย
พื้นฐานที่เข้มแข็งของระบบสถาบันการเงินไทย

แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยก็ได้ผ่านสถานการณ์ ที่ หลายๆครั้ง
แต่เราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับ
ปัจจัยชั่วคราวนะครับถามว่าปัจจัยพวกนี้เนี่ยจะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในไตรมาสสามหรือสี่หรือสี่หรือเปล่า

เพราะฉะนั้น ในช่วง ไตรมาสสามสี่

จะชะลอลงนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ประเด็นคือทำยังไงทำให้ภาคการการลงทุนภาครัฐเนี่ย
เดินทางอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความชัดเจน
ความท้าทายของเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้และปี สองพัน
ก็คือการขับเคลื่อนโครงการลงทุนของภาครัฐ
ให้เดินหน้าได้ต่อเนื่อง เพราะหากทำได้
ก็จะช่วยหมุนให้ฟันเฟืองอื่นทำงานตาม
และจะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งในระยะยาว
สิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน